กลับมาพร้อมเมนูเส้นสไตล์เมืองยูซาวะจากร้านยูซาวะอิซากายะกันต่อรสชาติจะเป็นยังไงไปชิมกันเลย
ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าเส้นอูด้งของเมืองยูซาว่านี่มันแตกต่างจากที่อื่นจริงนะ
มันมีความเหนียวความนุ่มในตัวเองอะการลวกเส้นอย่างนี้ยากไหม
จริงไม่ยากเลยค่ะเพราะว่าเชฟของเราเนี่ยก็คือเป็นเชฟที่มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี
มาทำเส้นตัวนี้เนี่ยก็คือเวลาเราจะลวกเนี่ยคือเราจะลวกผ่านน้ำร้อนประมาณแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เอามาทิ้งใส่น้ำแข็งลวนใส่น้ำแข็งหน่อยนึงเพื่อไม่ให้มันเหนียวจนเกินไป
เพราะถ้าเกิดเราไปแช่น้ำเย็นมากเนี่ยเส้นมันจะเหนียวเวลาผัดก็ติดกระทะ
ซอสแล้วก็ปรุงเองค่ะก็คือเราจะซื้อผลิตภัณฑ์จากทางญี่ปุ่นเลยนะคะ
แล้วก็มามาปรุงในสูตรสไตล์ของยูซาว่า

ใช่ค่ะก็จะมีความแห้งแต่ว่าก็ได้ความกลมกล่อมของตัวตัวหมู
เพราะดูอย่างนี้มันเหมือนกับว่าน่าจะจืดนะ
แต่พอทานเข้าไปปรากฏว่ารสชาติมันเข้มข้นจริงเลยนะครับ
กับตัวน้ำซอสตัวนี้นะครับมันเข้ากันได้ดีมากจริงนะครับผม
อะมาเมนูนี้บ้างอันนี้เป็นราเมงแล้ว
ใช่ค่ะ ตัวเส้นก็จะไม่เหมือนกัน

อ่าชาชูลาเมงนะฮะ
เดี๋ยวต้องขอลองชิมตัวเส้นหน่อยแล้วกันนะว่ามันแตกต่างกับอุด้งหรือเปล่านะครับ
แล้วก็แตกต่างกับราเมงของที่อื่นหรือไม่นะครับผม
ค่ะ

มีลักษณะที่เส้นใหญ่กว่าบะหมี่บ้านเราหน่อย

หอมของโชยุ ใช่ค่ะใช่
คือชาวยูซาว่านี่เขาก็จะทาน แบบนี้เลย แบบนี้เลยค่ะ

จนสนิทกับทางเชฟของที่นู่นเลย

คุณทำยังไงบ้างเขาก็ไม่ได้บอกสูตรเรานะคะ
แต่ว่าเขาก็บอกว่าให้
เวลาทำเนี่ยให้ให้พิถีพิถันกับมันเยอะ
ถึงแม้ว่าคุณจะได้เครื่องปรุงจากญี่ปุ่นไปก็จริง
แต่เวลาคุณปรุงเนี่ยคุณต้องพยายามปรุงแบบว่าพิถีพิถันหน่อย
ทราบกันดีเลยว่าคนญี่ปุ่นเขาพิธีพิถันในการทำทุกอย่างจริง
เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาอาหารเขามาทำเราก็ต้องทำพิถีพิถันให้ได้เท่าเขา

รสชาติของอาหารก็จะออกมาได้กลมกล่อมแบบนี้ถูกใจคนไทยแน่นอน
นอกจากเมนูเส้นของยูซาว่าที่มีตรงนี้แล้วมีเมนูอื่นอื่นที่อยากจะแนะนำด้วยไหมครับ
มีค่ะมีค่ะก็โดยเฉพาะนะคะทุกวันศุกร์ของเราก็คือเราจะมีเมนูอุซุซุเมะ
ก็คือเป็นเมนูพิเศษประจำวันศุกร์อะค่ะ
ก็จะมีเมนูใหม่ๆเข้ามาก็จะมีเรื่องของเส้นด้วย
อืม ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีคล้ายๆโซเมนนะคะ
ก็คือจะเป็นแบบเย็นบะหมี่เย็นของสไตล์ยูซาว่าของเรา

ก็ต้องมาลองกันนะวันศุกร์จะมีเมนูใหม่
แต่ถ้ามาวันธรรมดาก็มีเมนูที่มีอยู่แล้ว

แล้วก็ให้สังเกตนะคะทางด้านขวามือจะมีป้ายใหญ่ ๆ เลยค่ะเรียก

พอเลี้ยวขวาเข้ามาแล้วตรงมาเรื่อยนะคะ

โคมไฟสีแดงแบบสไตล์ญี่ปุ่นขับมา

โมงถึงบ่ายสองแล้วก็หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะ

แถวอารีนะก็ลองมาได้นะครับ
ลองอาหารญี่ปุ่นสไตล์เมืองยูซาว่า

นำมาทำเมนูต่างมากมายนะครับผม
ความอร่อยคนเดียวคงไม่พอ ต้องให้คุณผู้ชมมาเป็นแนวร่วมด้วยคงจะดีเวอร์ วิธีการง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงเข้าไปที่ Facebook
เล่าเส้นเป็นเรื่อง แล้วร่วมโหวตเมนูเส้นโดนใจจากร้านยูซาว่าอิซา
ระหว่างเมนูยากิอุดงและราเมนหมูชาชู
เมนูชามไหนเป็นเมนูเส้นที่คุณชื่นชอบที่สุด

เหตุผลของใครนะคะถูกใจทีมงานเล่าเส้นเป็นเรื่อง
และทำถูกต้องตามกติกามากที่สุด ห้า อันดับแรก
จะได้รับบัตรกำนันไปรับประทานเมนูเส้นที่ออกอากาศหนึ่งเมนูฟรี

และอันดับที่ หกถึงสิบ จะได้รับบัตรส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์

รวมทั้งหมดสิบรางวัลนั่นเองค่ะ
ร่วมกิจกรรมนี้ได้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ สี่ สิงหาคม พศสองพัน
ถึงวันพุธที่ แปด สิงหาคม พศ
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับการคัดเลือก
วันศุกร์ที่ สิบ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
มาต่อกับเมนูเส้นร้านใหม่จานต่อไป
เป็นคิวของขนมจีนน้ำยาใต้จากเกาะสมุยมุย
โรงแรมสุดฮิตที่เป็นกระแสอยู่ในโลกออนไลน์นะตอนนี้
รสชาติจะร้อยแรงเผ็ดร้อนจัดจานแบบพริกยกสวนไหม
เฮียน็อตไปพิสูจน์กันค่ะ

เปิดมาได้เพียงแค่หกเดือนเท่านั้นเองนะครับ

ที่นำเอาเมนูของชาวใต้แท้จากเกาะสมุยเนี่ย

เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

จริงๆเราอยากให้โรงแรมเนี้ยครับ

ของของคนที่พักอาศัยอยู่
แล้วก็คนที่เข้ามาใช้โรงแรมด้วย

มาแล้วจะต้องมีแบบพื้นที่ส่วนตัวอะไรอย่างนี้
ให้กับลูกค้านอกที่ไม่ได้พักมาใช้

ใช่มาถ่ายรูปมาทานข้าว
มี mini theater อย่างเงี้ยฮะ
Mini theater ก็จุคนได้ประมาณ สิบ คน
ใช่ ใช่ ว่าเห็นคนแชร์กันเยอะแยะ

ที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากโรงแรมที่อื่น

พูดถึงสไตล์การตกแต่งบ้างดีกว่าแรงบันดาลใจมาจากอะไรครับ

เป็นรวมๆภาพรวมๆเป็นแบบยุค แปดสิบ
ที่มันค่อนข้างจะดูเป็นแบบ

แล้วก็เลยเลยได้แรงบันดาลใจมาจากนั้น

สามารถที่จะเข้ามาทำตรงนี้ได้มีอะไรบ้าง

เราจะมีร้านอาหารญี่ปุ่น แล้วก็จะเป็นเอ่อเป็นร้านเสื้อผ้า

ร้านเสื้อผ้าแล้วก็มีร้านอาหารใต้
มาริโก ใช่ครับมาริโก ใต้มาริโก พูดถึงร้านอาหารใต้ก็ดีแล้ว

อยากจะให้แนะนำเมนูเส้นสำหรับรายการของเราหน่อยว่ามีอะไรบ้างนะครับผม
คือร้านอาหารใต้ต้องบอกก่อนนะครับว่า
โอเคเราแตกต่างจากที่อื่นเพราะว่าเราใช้สูตรมาจากที่สมุทร
อืมนะฮะสูตรแท้จากสมุยเอางี้เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านเลย
เอาไปดูเลยครับได้เลยฮะเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญเลย เชิญเลย เชิญ มาริโกครับ ตอนนี้ เราเข้ามาอยู่ ในภายในของร้านชื่อ มาริโกเอาชื่อความหมายของร้านเหรอครับมาริโกนี่มีความหมายว่าอะไรครับ ชื่อร้านคือจริงๆแล้วเนี่ยมันมันลิงก์มาจากคือมิสเตอร์
เป็นคนพื้นที่ที่เกาะสมุย

ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรที่เราเคยทานข้าวที่บ้านเขาอะฮะ
มันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยแตกต่าง
เราก็เลยยกสูตรจาก Family ทางบ้านเขาเนี่ย
ที่เกาะสมุยเนี่ย เอามาอยู่ที่นี่

เพราะดูด้วยบรรยากาศของร้านมันเก๋ไก่มากนะ
แต่อาหารเป็นอาหารแบบใต้แท้เลย

ขนมจีน แกงปูใบชะพู ขนมจีน โอ้โหขนมจีนแกงปูใบชะพูแล้วอะไรครับ

อ้าวใครที่อยากจะรู้ว่าอาหารใต้บนเกาะสมุย
จะแตกต่างไปจากอาหารใต้ทั่วไปที่เราเคยทานกันหรือเปล่า
ไว้มาคุยกันต่อช่วงหน้าค่ะ
รสชาติของเครื่องต่างที่อยู่ในนี้มันเข้มข้นจริง
สมุนไพรที่ทำให้มันมีกลิ่นอัตลักษณ์พิเศษของมันมันคืออะไรครับ?
เครื่องแกงใต้ขาดไม่ได้เลยคือขมิ้น
ตัวนี้คือเอกลักษณ์ของใต้เลยครับ
ตัวนี้เลยต้องทำให้สีมันเหลืองแล้วก็มีกลิ่นที่พิเศษของเขานะครับ
หมี่ก็ผัดได้แห้งกำลังดี

ดีแล้วก็รสชาติแบบเข้มข้นแบบทางใต้จริงจริง

ด้วยความที่ว่าดอกไม้เราค่อนข้างจะประณีต
เราก็เลยมีความคิดว่าเออหรือว่าเราเปิดเป็นร้านคาเฟ่ที่ในคอนเซปต์ดอกไม้ดีไหม

พริกแกงกุ้งเอามาผัดกับสปาเกตตี้นะครับผม
ใช่ค่ะเราก็จะใช้เครื่องแกงแบบไทยไทยเลยค่ะ
เอามาผัดกับเส้นสปาเกตตี้ซึ่งเราใช้วิธีการลวกเส้นแบบสองครั้ง